สวัสดีครับกีฬาในช่วงเที่ยงนะครับมาดูความพร้อมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ที่เตรียมกลับมาลงแข่งขันศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง
ห้ามประมาทแคนาดานะครับแม้ว่าสถิติการพบกันก่อนหน้านั้น
แล้วก็ฟอร์มของแคนาดาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ
เพราะว่าเพิ่งเอาชนะเยอรมนีมาได้ครับ
เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยนะครับเดินทางไปซ้อมที่สนามแข่งขันจริงนะครับ
ที่เมืองลอชใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ก่อนดวนกับแคนาดาอันดับสิบห้าของโลกนะครับ

โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอน

การซ้อมครั้งนี้เพื่อปรับสายตากับสภาพแสง
พร้อมเน้นระบบการขึ้นเกมที่แน่นอนนะครับ
แล้วก็กำชับเรื่องบอลเสิร์ฟ
ส่วนสภาพความสมบูรณ์ของทีมไม่มีปัญหานะครับ
ในการเลือกใช้ผู้เล่นพร้อมลงสนามทุกคนนะครับ
ส่วนสภาพสนามนี้เล็กกว่าสนามก่อนหน้านี้

นักกีฬาเองก็บอกว่าแสงน้อย
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าวันแข่งจริงเนี่ยจะสว่างไหมนะครับ
แต่ก็ต้องพยายามให้เต็มที่

เป็นเกมที่เราต้องทำงานอย่างละเอียดนะครับ

เพราะแคนาดาเองเนี่ยฟอร์มล่าสุดก็ชนะเยอรมันมานะครับ

ก็คือรักษาเกมของเราให้ได้นะครับ

สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คงต้องเป็นเรื่องของการเสิร์ฟนะครับ

เพื่อทำลายเกมรุกของเขาให้ได้ครับ

สองผู้เล่นตัวเก่งของไทยก็บอกนะครับว่าการแข่งขันรอบสองต้องมองแบบไม่คาดหวัง
เพราะทุกครั้งที่คาดหวังเนี่ยก็จะกลายเป็นการสร้างความกดดันให้กับทีมนะครับ
อยากเล่นให้สนุกมีความสุขแต่ไม่ติดเล่นจนเกินไป
เพื่อให้แฟนที่ชมอยู่ทางบ้านนั้นจะได้สนุกไปด้วยกันครับ
หนูมีความรู้สึกว่าเขาก็ ทำการบ้านมาค่อนข้างหนักเพื่อที่จะชนะเราเราแน่นอน
เพราะว่าตอนรอบ วี เอ็น แอล เขาแพ้เราใช่ไหมคะรอบรอบนี้เขาก็อาจจะทำการบ้านมาอย่างดี
เพื่อที่จะมาชนะเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการบ้านให้หนัก
แล้วก็ฝึกซ้อมให้ดีแล้วก็แข่งให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ช่วงที่เราแข่งกับเขา วี แอล ใช่ไหมคะเราก็ยังมีข้อผิดพลาดของเราอยู่บ้าง
แล้วก็เพื่อที่จะเล่นของเราให้ได้ง่ายเพราะว่า
แบบศึกษาเกมของเรามาดีแน่นอน
เราก็ต้องแบบเอาระบบของเราเข้าไปสู้ค่ะ

ไทยแคนาดาเคยเจอกันมาแล้วเพียงสามครั้งเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เป็นสาวไทยที่เอาชนะไปได้ทุกครั้งเลยนะครับ

แล้วก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ดชนะสามต่อศูนย์เซตนะครับ
แล้วก็ล่าสุดในปีสองพันยี่สิบสองเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ก็เอาชนะแคนาดาไปได้สามเซตรวดเลยเช่นกันนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทีมลูกยางสาวไทยนะครับ

ศิลปินภูไทยนะครับของสิทธิพงศ์โทไข่สอนนะครับ

หรือที่แฟนคลับหมอลำรู้จักกันดีนะครับ

ก็ได้แต่งเป็นนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยครับ
ในชุดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ก็

สองดาวตบจากทางบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ
แล้วก็ชมพู่พรพันธ์เกิดปราศ

นอกจากนี้ก็ยังใช้ผ้าของทั้งสามเนี่ย

มีโอกาสอาจได้เห็นสามคนนี้นะครับ

รวมทั้งคนอื่นด้วยนะครับ